ต่อไปนี้ค่ะหลายท่านคงจะเคยเห็นแล้วนะคะ
สำหรับคลิปสองนักเรียนหญิงที่ไปช่วยสุนัขนะคะ
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกรถชนค่ะ
งานนี้นะคะคนบันเทิงอย่างคุณเจเจตรินค่ะไม่รอช้า
ขอให้รางวัลคนทำดีหน่อยละกัน
ถ้ามากรุงเทพเมื่อไหร่คุณเจชวนกินข้าวเลยค่ะ
จากกระแสชื่นชมในสื่อสังคมออนไลน์
กรณีสองนักเรียนหญิงที่จังหวัดสงขลา
เข้าไปช่วยสุนัขที่ถูกรถชนกลางถนน
ต่อมาคนบันเทิงอย่างเจเจตรินโพสต์เฟซบุ๊คชื่นชม
พร้อมกับชวนไปเลี้ยงข้าวร่วมกับครอบครัว
เพื่อตอบแทนความมีจิตใจดีของน้องทั้งคู่
ล่าสุดหนุ่มเจได้อัปเดตความคืบหน้าอีกครั้ง
ว่าได้รับการติดต่อจากหนึ่งในนักเรียนจิตใจดี
ที่ช่วยเหลือน้องหมาผ่านทางเฟซบุ๊กแล้ว
โดยเผยว่าหลังจากได้คุยกับน้อง
ก็รู้เลยว่าเป็นเด็กดีที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใด
ยิ่งทำให้หนุ่มเจปลาบปลื้มมากขึ้นไปอีก
พร้อมทั้งบรรยายความรู้สึกต่อว่า
จริงอยู่การช่วยสุนัขอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
แต่นี่คือตัวอย่างจิตอาสาที่ดีของคนในสังคม

และยังทิ้งท้ายชื่นชมด้วยหัวใจอีกครั้ง

ว่าต้องมีเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรมาล้อมรอบไปหมดเลย

เขาก็บอกแล้วไงว่าเขาทำดีไม่ได้หวังผล
แต่จริงๆการ ทำดีทำได้เริ่มจากที่ตัวเราเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน ค่ะ อืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมแล้วคุณจะไม่ พลาดชม